ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเหตุการณ์เกิดศุกร์
สิบสาม ศุกร์สิบสามที่ต่างชาติเขาจะเชื่อว่ามันไม่ดีใช่ไหม ใช่ใช่
ปรากฏว่าไปเจอศพชาวต่างชาติ
ทั้งสามีภรรยาแล้วก็มีหมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะที่ตาย
แล้วสภาพอะ ใช่พี่เบิร์ตเหมือนกับดูจากสภาพศพแล้วอะ บนเตียงเลยเหรอ
บูชาอะไรบางอย่างหรือเปล่าเป็นลัทธิเป็นอะไรแบบนี้ไหม
เพราะว่ามันมีกระดาษมีข้อความที่เหมือนกับเขียนเอาไว้ก่อนตายด้วยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บ้านเช่าที่ตำบลไม้กลอนอำเภอพนาที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่ามีชาวต่างชาติอะ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านเป็นสามีภรรยากัน
คนแรกเนี่ยนะคะก็คือนางโรดิก้าเกอร์เบอร์อายุสี่สิบปี
เป็นชาวมอนโดว่าค่ะสภาพศพก็คือ
มีรอยโดนปาดคอทั้งซ้ายแล้วก็ขวาฝั่งละแผลนะ
แขนทั้งสองข้างก็มีรอยปาดฝั่งละแผลเหมือนกัน
แล้วอีกศพหนึ่งก็คือนายเดวิดเกอร์เบอร์
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์
สภาพศพก็มีรอยปาดเหมือนกันกับของศพภรรยาเลย
เจอซากสุนัขเป็นหมาพุดเดิ้ลอะ
สีขาวตัวหนึ่งนอนตายอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
แล้วก็เจอมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดสองเล่ม
วางอยู่ใกล้ๆศพของผู้หญิงแล้วก็ที่อ่างล้างมือด้วย
ทีนี้ อันนี้เป็นมีดนะ
แล้วนี่อยู่ตรงที่อ่างล้างมือซิงค์น้ำอะ
ทีนี้คุณผู้ชมพอไปดูไปตรวจวัตถุพยานต่างเนี่ย
ปรากฏว่าไปเจอรูปเป็นรูปคล้ายกับ
ปีศาจแม่มดหรือลัทธิอะไรบางอย่างเนี่ย
เจออยู่สองรูปค่ะในห้องนอน
ภาพแม่มดที่เจอเนี่ยลักษณะเนี้ย

กลางลำตัวบางคนบอกว่าเป็นรากของต้นไม้บางคนบอกว่าเป็นโครงกระดูก

อีกภาพหนึ่งเนี่ยเป็นภาพวาด
คือเทพีเฮคาที่เป็นเทพีแห่งเวทมนต์ค่ะ

อันนี้ ตามความเชื่อโบราณเขาจะเอาตั้งไว้หน้าบ้าน
เพื่อเป็นการปัดเป่าป้องกันคนในบ้านจากพวกพูดผีปีศาจ
นี่ค่ะเทพีแห่งเวทมนต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วมันเนี่ย
ดูสิมีบริวารเป็นงูเป็นสุนัขดำ
เจอสองรูปนี้เนี่ยแหละที่บอกว่าแปลก
แล้วไปถามคนที่เจอศพเป็นเพื่อนของคนตายนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่ารู้ไหมสามีภรรยาคู่นี้
จริงเมื่อก่อนนี่คือเขาใช้คำว่าเป็นมหาเศรษฐีเลยนะ
ทำธุรกิจค่ะแล้วปรากฏว่าธุรกิจเขาล้มละลาย
ทีนี้ก็เพิ่งจะมาอยู่เมืองไทยนี่มาอยู่ได้ไม่นาน
ไม่ถึงครึ่งปีเลยเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ห้าเดือนเองคุณผู้ชม
และที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวนางสาวสุธิมาคนนี้กับสามีเธอน่ะ
จะคอยช่วยดูแลสามีภรรยาคู่นี้ดูแลทั้งเรื่องงานเรื่องค่าใช้จ่ายต่าง
เพราะว่าสามีของคุณสุธิมารู้จักกับทั้งสองคนนี้

เมื่อวันที่สิบสองคืออันนี้ไปเจอศพคือวันที่สิบสามใช่ไหมคะ
ครับ เมื่อวันที่สิบสองทางฝั่งผู้หญิงนะนะนางโรดิก้าส่งข้อความมาหามาหาคุณสุทธิมา
เหมือนกับขอบคุณนะที่ช่วยดูแลทุกเรื่อง
หลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลย
ทีนี้ตัวคุณสุธิมาก็กับสามีก็เลยเอ๊ะมันแปลกนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเข้าไปดูในบ้าน
เพิ่งรู้ไงว่าทั้งสองคนเสียชีวิต
แล้วอย่างที่บอกค่ะนอกจากเจอรูปแล้วเจอเป็นข้อความ

แล้วเนื้อหาในกระดาษแผ่นนั้นมันก็แปลออกมา
เกี่ยวกับเรื่องของการบูชาพวกรัฐธิ

เกี่ยวกับแม่มดเลยต้องไปแกะรอยจากตรงนี้ด้วยนะ
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งปมการเสียชีวิตว่า

หรือต่างฝ่ายต่างฆ่าตัวตายหรือเปล่า

และจากการสอบสวนทั้งคู่เลยสามีภรรยาเนี่ย

เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะสรุปการเสียชีวิตต่อไปนะคะ
แล้วนี่คือในบ้านมันก็มีรอยหยดเลือดหยดเป็น ทาง เต็มไปหมดเลยโอ้โฮ เต็มหมด เลยอะ